ตื่นกันหน่อยค่ะประเทศไทยของเรานะคะได้เวลาที่ทุกคน
จะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้ว
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับวันเลือกตั้ง
ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ ประเทศไทยเราอาจจะห่างหายกันไป
สักพักใหญ่สำหรับเรื่องของการเลือกตั้ง
มารุ่นใหญ่อย่างพี่ปุ้ยพี่มนต์วันนะคะก็ต้องขอ
เชิญชวนทุกคนค่ะให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนั่นเองนะคะ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปรู้กันเนาะ
ว่างเว้นจากการไปใช้สิทธิ์มานานพอดูเลย
งานนี้ค่ะก็เลยขอแนะนำขั้นตอนการไปเลือกตั้งหน่อยแล้วกัน
รวมไปถึงหลักคิดในการเลือกคนมาบริหารประเทศไทยของเราด้วยค่ะ
หรือว่าใครไม่ว่างวันนั้นเนี่ยก็ลองเข้าไปดู
จำไม่ได้นะไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า

เราสามารถเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งได้หรือเปล่า
เราก็ลองไปลงทะเบียนดูว่าเราจะเลือกตั้งทางเน็ตได้หรือเปล่า

ไม่ใช่อยู่บ้านแล้วก็อย่าลืมนะเขาปิดห้าโมงเย็นไปได้ตลอด
อย่างพี่ปุ้ยนี่เลือกที่ไหนคะเขตไหนเอ่ย
ของพี่เนี่ยอยู่หน้าหมู่บ้านเลยอยู่แถวสุคลทัศวรรค์
เชิญชวนทุกคนนะคะโดยเฉพาะน้องคนรุ่นใหม่ด้วย

ปีนี้เรามีโอกาสที่จะได้ใช้สิทธิ์แล้วออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆค่ะ